คุณผู้ชมครับชื่อของหมอปลามือปราบสัมภเวสีเนี่ย
เชื่อว่าทุกท่านน่าจะรู้จักกันดีนะฮะคงเคยได้ยินชื่อนะครับ
เขาก็มีกลุ่มคนที่เขาเชื่อศรัทธากันอยู่
ว่าสามารถไปปราบพูดผีวิญญาณอะไรต่างได้
หมอปลาเนี่ยหมอปลาเนี่ยเพิ่งออกมาบอกว่า

เป็นประเด็นเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะครับ

เราก็ไปถามหาความจริงให้ว่าตกลงมันเป็นอย่างที่
เขาได้โพสต์เขาแชร์เรื่องราวกันหรือเปล่า

เพราะว่ามีคนที่โพสต์แล้วก็แชร์เรื่องราวของหมอปลาลงในสังคมออนไลน์

บอกว่าเนี่ยมีคนที่เขาเชื่อศรัทธาหมอปลาเนี่ย
หมอปลามือปราบสัมภเวษีไปให้รักษาอาการป่วย

ทำอย่างกับโรงฆ่าสัตว์ นี่หรือสถานบำบัดคนป่วย
ถึงขั้นบอกว่าบางคนที่ไปเนี่ยมีเสียชีวิตก็มี
เอาไปให้เขาล่ามโซ่ตีตรวน
บอกผีสางนางไม้มาแฝงมาสิงบังคับกรอกยา
ขนาดโรงพยาบาลเฉพาะทางเขายังไม่ทำแบบนี้เลย
โอ้โหถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะไปหมด

ทีนี้ผู้สื่อข่าวทรัฐทีวีก็แน่นอน

ไปเลยที่บ้านหมอปลาในอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
ไปสอบถามเลยว่ารักษายังไงแบบไหนทำไมต้องล่าม
ที่ชาวโซเชียลเขาบอกว่าตกลงนี่มารักษาหรือเป็นโรงฆ่าสัตว์
หมอปลาชี้แจงทุกประเด็นนะ บอกว่าลำดับแรกเลย
ผู้ป่วยที่มารักษาเนี่ยเขามาเอง
เป็นคนป่วยที่รักษาทางวิทยาศาสตร์ก็คือทางแพทย์แผนปัจจุบันมาหมดแล้ว
ไม่มีใครรักษาได้แล้วก็เลยเลือกมาที่นี่
เหมือนเป็นที่พึ่งสุดท้ายแบบนั้นนะคะ
ซึ่งการที่เขาจะให้การรักษาเนี่ยคนที่มารับการรักษา
กรอกแบบฟอร์มยินยอมให้ทำการบำบัดทุกรายนะ
คือไม่ได้ไปเรียกว่าไปหาลูกค้าไปหาคนไข้มาเองไม่ได้ทำ

ไม่ได้ต้องมีการกรอกแบบฟอร์มแบบนี้ที่หมอปลาแสดงให้ดูเนี่ย
คือต้องกรอกแบบฟอร์มยินยอมก่อนว่ายินยอมให้บำบัดและทำการรักษาที่นี่
ก็เหมือนกับหมอแสง ใครจะไปรับยาที่เป็นสมุนไพร ต้านมะเร็งรักษามะเร็งต้องไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจก่อน ใช่ ไปแจ้งความ
ว่าอันนี้ยินดีมาเองยินยอมมาเองถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ถือว่าเป็นความยินยอมส่วนบุคคล
รับผิดชอบตัวเองนะคะก็ไม่ได้บังคับไม่ได้อะไร
ทีนี้หมอปลาก็บอกด้วยว่าคนไข้บางคนเนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่ง
ทำร้ายพ่อแม่ทำร้ายคนใกล้เคียงคว่างปลาสิ่งของ
ผูกก็เลยต้องมีการผูกหรือล่ามโซ่
แล้วหมอปลาก็บอกด้วยว่าที่ผูกที่ล่ามโซ่เนี่ยหมอปลาไม่ได้ทำ
พ่อแม่ครอบครัวคนพามานั่นแหละที่เป็นคนทำเอง
เขาสมัครใจที่จะล่ามโซ่คนของเขาเอง
ยืนยันเลยว่าที่นี่อยู่กันแบบครอบครัวนะ
บางรายบำบัดกันเป็นปีเพราะว่าป่วยมานาน

ส่วนประเด็นที่บอกว่ามีคนตายเพราะว่ามาที่มารักษากับหมอปลา
หมอปลาบอกไม่จริงไม่เคยมีไปตรวจสอบเลย
มีแค่กรณีที่เหมือนระยะสุดท้ายแล้วรักษาไม่ได้แล้ว
ญาติพามาบอกขอให้ช่วยปลดปล่อยให้หลุดพ้น
ก็ทำพิธีให้ผูกสายสินให้แล้วก็ให้เขากลับบ้าน

หรือบางรายมาแล้วเกิดอาการช็อกระหว่างเดินทาง

จากนั้นเราก็ไม่รู้แล้วก็บอกให้เขาไปโรงพยาบาลแล้ว
จะเสียชีวิตระหว่างทางหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้
แต่ไม่เคยมีใครมาเสียชีวิตที่นี่ ครับ ที่ว่าที่เราทำให้คนเขาตาย เพราะว่าคนเหล่านี้เขาทรมานมาหลายปีแล้วไม่ได้ไปบีบคอเขาแต่เขาเราใช้ในการสวดมนต์แล้วไม่กี่วันคนเหล่านี้ก็จะกลับไปสิ้นใจตายเพราะเขาทรมานมานานครับบางคนน่ะเขาจะทำร้ายข้าวของทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ทำร้ายคนใกล้ตัวเนี่ย

ผู้ปกครองเขาจะต้องเป็นคนล่ามเอง
อย่างที่ว่าเขาไปเผยแพร่นั่นน่ะ
นั่นคือไอ้พวกเห็บหมาทั้งนั้นแหละ
คือพวกนี้ไม่มีอะไรพวกนี้น่าจะเป็นโรคอิจฉาริษยา
โรคพวกนี้มันรักษาไม่ได้หรอกครับไอ้คนที่เอาไปโพสต์
โดยที่พวกนี้ไม่ได้เคยมาเข้าสัมผัส
ที่บ้านผมเนี่ยรายการทีวีต่างประเทศเนี่ย
แม้กระทั่งรายการญี่ปุ่นเนี่ยมาถึง สองสาม รายการแล้ว
ก็มาดูวิถีการบำบัด

ว่าตรงเนี้ยมันเป็นคล้ายๆภูมิปัญญาชาวบ้าน
ก็มีครอบครัวหนึ่งนะฮะที่เราไปเจอนะฮะคุณมิน

ยืนยันว่าไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะ
แล้วก็ไม่ได้ถูกบังคับขู่เข็นอะไรด้วย

เพราะว่าบางครั้งลูกชายก็มีอาการคลุมคลั่ง
ค่ะ เต็มใจให้เขาล่ามเองค่ะ

ค่ะค่ะบางทีเขาก็จะหนีออกไปข้างนอก

ในฝั่งของหมอปลาว่าเขาว่าอย่างนี้นะ
อีกฝั่งหนึ่งถ้าท่านมีหลักฐานมีอะไรเพิ่มเติม